เอาล่ะมาดูเรื่องของความเจ็บป่วยของคนดังกันหน่อยนะครับ

คือตอนนี้ต้องส่งกำลังใจถึงครอบครัวของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณดังไหมล่ะ ดังมากครับ
ดังมากแล้วเพลงแต่ละเพลงนะครับร้องได้กันทั้งนั้น
คุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับนักร้องลูกทุ่งอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางดึกเมื่อคืนก่อนนะครับ
หลังจากท่านวูบวูบฟุบไปเลยฟุบไปบนที่นอนแล้วแน่นหน้าอก

ลูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

แต่พอถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอช่วยกันปั๊มหัวใจจนกลับมาได้ครับ
คือสัปดาห์ก่อนนะคุณผู้ชมฮะคุณสอนเพชรท่านเนี่ย
ท่านถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากท่านอาเจียนหนัก
อาหารเป็นพิษแล้วก็ให้น้ำเกลือยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับ
จากนั้นก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ไม่กี่วัน
ปรากฏว่าปรากฏว่าคุณสอนเพชรต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง
คุณแขกสิริโชคสอนสุพรรณนะครับลูกชายของคุณสอนเพชรเนี่ย
เล่าบอกว่าคุณพ่อมีอาการกลางดึกครับ
วูบแล้วก็ฟุบลงแน่นหน้าอกแน่นหน้าอกแล้วกัดลิ้นตัวเองด้วย
ก็เลยต้องเอาผ้ามายัดปากเอาไว้ก่อน
ระหว่างทางนะครับที่จะส่งโรงพยาบาลคุณพ่อสอนเพชรหยุดหายใจฮะ
แต่พอถึงมือหมอก็ช่วยได้ทันปั๊มหัวใจจนกลับมาหายใจได้
แต่ท่านยังไม่รู้สึกตัวครับยังไม่รู้สึกตัว
แล้วคุณพ่อสอนเพชรตอนนี้มีภาวะไตวายด้วยนะครับ
ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยวิกฤตอยู่ในไอซียูเลยห้ามเยี่ยมนะครับ
ยอมรับว่าอาการของพ่อสอนเพชรเนี่ยค่อนข้างหนัก
ต้องเฝ้าระวังแบบชั่วโมงต่อชั่วโมง
ซึ่งคุณแขกเนี่ยก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตอาการล่าสุดของพ่อสอนเพชรเมื่อช่วงค่ำบอกว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจก็มีแฟนคลับแล้วก็ศิลปินนักร้องนะครับ
เข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมฮะย้อนกันหน่อยหรือว่าบอกน้องหลานรุ่นใหม่ว่า
คุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยดังยังไง
ท่านเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเพลงฮิตเพลงดังเป็นสิบเพลง
ใจจะขาดแล้วเอ้ย

ชั้น อ่านะฮะนี่แหละครับ
แล้วก็เพลงไอ้หวังตายแน่
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง

นี่แหละครับแล้วก็เพลงเข้าเวรรอ
หรือว่าแฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำโล
เพลงนี้เพราะ ฮะ อ้าวลองฟังเพลงหน่อย
เดี๋ยวไอ้เพลงใจจะขาดมันร้องอย่างนี้เมื่อกี้โทษที

มองหน้าต่างข้างบ้าน

เมื่อวานเขามีงาน

นั่นแหละ แล้วเวลาร้องใจจะขาดเหมือนจะขาดจริงๆ

คืออีกคนนึงที่เราต้องส่งใจไปแต่ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น

ว่าช่วงหลังไม่ไปอ่างน้ำมนต์ฤษีเนร

นี่คือไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิต
อาเป็ดเชิญยิ้มออกมาให้ข้อมูลก่อนบอกว่าโป๊งเหน่งมีอาการปอดทะลุ
สวมกางเกงซึมซับเอาไว้เพราะว่าไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้แล้ว
นอกจากนี้ยังมีอาการอื่นร่วมด้วยทั้งหัวใจตีบความดันเบาหวานโอ้แล้วต้องฟอกไตด้วยนะนะฮะต้องฟอกไตด้วย
แล้วก็ต้องรอการผ่าตัดปอดด้วยส่วนสาเหตุที่ทำให้พี่โป๊งเหน่งอาการซุดแบบนี้
เหลือนะครับล่าสุดครับอินสตาแกรมของคุณนุ้ยเชิญยิ้มออกมาอัปเดตนะฮะ
ในไอจีเป็นรูปของคุณโป๊งเหน่งแล้วเขียนข้อความเล่าในธรรมนองว่า
วันนี้เนี่ยโทรถามภรรยาของโป๊งเหน่ง
จึงได้ทราบว่าตอนนี้อาการป่วยของพี่โป๊งเหน่งเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านแล้วโอ้ดีดีนะฮะ
ได้รับกำลังใจและการดูแลอย่างดีจากคนในครอบครัวและแฟนทุกคน